คุณคะมาตามข่าวนี้นะคะที่เราบอกเอาไว้ด้านหลังเราค่ะ
เขาบอกว่านี่เลยช้ำรักไปง้อสาวรุ่นลูกเลยนะ บอกงี้ครับ
อายุห่างกันหลายสิบปีนะคะสุดท้ายสาวบอกไม่เอาแล้ว
เลยเอาปืนเนี่ยยิงเลยท่ามกลางครอบครัวแล้วญาติเขาที่อยู่ในบ้านด้วย

เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมคะที่บ้านหลังหนึ่ง
อยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมตัวคนก่อเหตุเนี่ยคือนายสมพงษ์มนฉันทะค่ะ
อายุห้าสิบสองปีเอาปืนจุดสามแปดไปยิงนางสาวอนุธิดาแสนจำหน่าย
หรือว่านางสาวแอมอายุยี่สิบเจ็ดปี แล้วนางสาวแอมเนี่ยถูกยิงเข้าตรงบริเวณไหนบ้าง
ขมับขวากระสุนทะลุแก้มซ้ายมีกลางหน้าอกแขนขวาและต้นขาขวา
แล้วตัวคนก่อเหตุนายสมพงศ์ขับกระบะหลบหนีไปพี่สาวของแอมค่ะ
เล่าแบบนี้ว่าวันเกิดเหตุอยู่ในบ้านกันกับญาติรวมห้าคน
นายสมพงศ์คนนี้เอาจริงๆเป็นอดีตแฟนของน้องสาวนี่แหละแล้วคือเรื่องของเรื่อง
ก่อนหน้านี้เขาคบกันไม่กี่เดือนเท่านั้นแต่ทีนี้น้องสาวไปรู้ว่าทางด้านของตัวคนก่อเหตุคือ
นายสมพงศ์มีเมียอยู่แล้วก็เลยพยายามตีตัวออกห่าง
นายสมพงษ์เนี่ยพยายามมาตามง้อขอคืนดีหลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งวันเกิดเหตุเข้ามาถึงที่บ้าน
ก็มีการพูดคุยกันเหมือนทะเลาะเบาะแว้งกันทางด้านของน้องสาวนางสาวแอมลุกขึ้นไป
พยายามจะปิดประตูห้องนอนตัวนายสมพงษ์เข้าไปกระชากประตู
แล้วเขาก็ไปทะเลาะกันหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
พี่สาวตกใจรีบเข้าไปห้ามไปกอดร่างของน้องเอาไว้หวังจะให้นายสมพงษ์คนก่อเหตุหยุดยิง
แต่นายสมพงศ์ไปกระชากตัวเธอออกคือกระชากตัวพี่สาวออกมา
แล้วยิง ใส่น้องสาวเธออีกสองนัดทั้งหมดกลายเป็นสี่นัด ได้เลย
หลังจากนั้นนายสมพงศ์ค่ะอาศัยช่วงชุนละมุนขับกระบะนะคะ
บอกป้ายทะเบียนหน่อยทะเบียนยอหญิงพอสำเภาสองเจ็ดสี่กรุงเทพหลบหนีไป
มันมีคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นด้วย

น่าตกใจมากนะคะคือตามคำบอกเล่าของพี่สาวของนางสาวแอมเลยจริง
ว่าสองนัดแรกแล้วมันเหมือนมันเสียงมันเงียบไปแป๊บหนึ่ง
แล้วตามมาด้วยสองนัดหลังทั้งหมดสี่นัดพี่สาวยังบอกแบบนี้อีกนะคะ
อย่างที่บอกว่าคบกับนายสมพงศ์คนนี้น้องสาวเนี่ย
คุณผู้ชมดูกองเลือดสิเนี่ยกองเลือดที่อยู่ในบ้าน
คบกับทางด้านนายสมพงษ์เนี่ยน้องสาวเมื่อปีที่แล้วนี่เองไม่กี่เดือน
พอรู้ว่านายสมพงศ์มีเมียก็เลยพยายามจะตีตัวออกห่างบอกเลิก
ทีนี้หนักสุดนะคะคือนายสมพงศ์พยายามง้อ
แล้วถึงขั้นเคยส่งรูปปืนมีข้อความข่มขู่น้องสาวเธอตลอด
เนี่ยภาพแบบเนี้ยเป็นข้อความมาข่มขู่ลักษณะนี้นะคะ
แน่นอนว่าก็เลยบอกน้องสาวว่าให้พยายามอย่าไปเข้าใกล้นายสมพงศ์
ปรากฏวาเลนไทยวันแห่งความรักที่ผ่านมาคุณ
นายสมพงศ์ขับรถมาหานางสาวแอมน้องสาวที่บ้าน
เอาดอกไม้มาให้แล้วก็เอาปืนมาข่มขู่
บอกให้น้องขึ้นรถไปเคลียร์ปัญหากัน
ตอนนั้นน้องหนีเอาตัวรอดมาได้ค่ะสุดท้ายก็มาเกิดเหตุขึ้นจริง
ตอนนี้ล่าสุดนายสมพงศ์ติดต่อเข้ามอบตัวกับตำรวจ
สภ.กำแพงแสนแล้วนะคะส่วนอาการของนางสาวแอม
ขีดอันตรายแล้วแต่ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์